เธอเธอไม่ต้องไปสนใจพี่ดอมกับพี่น้ำแข็งเขาหรอก

ทำกิจกรรมของเราต่อเถอะ

โอ้ย
งูมันกำลังนวดไทยกันอยู่เหรอ
ย มัน featuring กันนี่แหละ

เธอเราทำให้พี่ดอมอิจฉากันเถอะ
คุณผู้ชมครับนี่คือข้างร้านเตี๋ยวเรือนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งประจันนะครับ
เลขที่ห้าสิบแปดทับสองหมู่หนึ่ง

เดี๋ยวตำบลนะฮะคำ
คำตะโนธอำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรีครับ

เกรงใจไม่อายพี่ดอมเลย

คนมากินเตี๋ยวเขาก็นั่งมองอยู่มองอยู่นะครับ
นี่แหละครับลูกค้าที่มากินเตี๋ยวก็บอกไม่เคยเห็นมาก่อน
บางคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับเอาไว้ดูซ้ำหรือไงนะฮะ
คุณสุภาวันสง่างามอายุยี่สิบเจ็ดปีหลานสาวเจ้าของร้านนะครับ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าโอ๊ยก็แหมคุณเบิร์ตก็ถาม
เอาไว้ดูซ้ำก็ไม่เคยเห็นนะก็เลยถ่าย
เชื่อว่าคงมาให้โชคแน่แหละนะครับ
เพราะมีคนเท่าคนแก่บอกเอาไว้ถ้าเจองูพลอดรักกันเนี่ยนะครับ
มักจะเอาโชคเอาลาบมาให้เนี่ยครับ
บางคนนะครับก็ร้านเตี๋ยวอีกทีนะห้าสิบแปดทับสองนะ

ต้องตียังไงครับงูสองตัว
มันม้วนกันเป็นเขาบอกเป็นเลขแปดบ้างอะไรบ้าง

นี่ม้วน สองห้า ห้าห้า ห้าร้อย หนึ่งแปดเจ็ด สามหกสี่ อะไร อะไร อะไร

ราวเรื่องราวหน่อย เอาเรื่องราวหน่อย เอาที่เรื่องราวหน่อย เรื่องราวหน่อยเหลืองๆที่เห็นนี้
งูเหลือง ไม่ใช่ปลาไหล่เผือกดอมใช่
ไหนเผือก นี่ไงเห็นแต่ปลาไหลใช่ไหม

ปลาไหลสีทองปลาไหลสีทองอยู่ที่เชียงใหม่
เจ้าของเขาบอกว่านี่ให้โชคให้ลาบแน่นอนเลย
แล้วมันสวยแปลกตาแบบนี้เนี่ยนะคะ

หมู่สองอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ที่น้ำแข็งบอกก็คือเจ้าของบ้าน
คุณลุงสมชายเป็นอดีตดาวร้ายคณะลิเกนะ

แล้วเจอเจ้าตัวนี้นี่แหละเข้ามาอยู่ในไซดักปลาก็คงคิดว่าจะมาให้โชคมั้ง
มีคนมาขอซื้อด้วยห้าร้อยผมไม่ขายหรอกจะเลี้ยงไว้
แล้วเดี๋ยวจะไปไว้ที่ตำหนักวรยานของจอมขมังเวทในพื้นที่ต่อไป

ขอเลขเด็ดมาสามตัวได้เลขอะไรบ้างพี่นี่ไง
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมมองเห็นไหมตัวสุดท้ายคือสี่ใช่ไหม
ข้างบนคืออะไรมันแยกแบบนั้นนะพี่เบิร์ต

บางคนบอกว่ามันคือสามหกสี่แล้วแต่คุณผู้ชมมองเลย
แล้วบางคนบอกจะเอาเลขที่บ้าน
แล้วก็มีเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ด้วย

นี่หนึ่งแปดเจ็ด เออนี่แหละเรื่องของตัวเลข
เบานะพอหอมปากหอมคอนะ
ใครชอบเข้าวัดตามเรามาเลยฮะไปอันนี้เป็นสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ปู่ฤษีสิบสายธรรมในพื้นที่บ้านช่องลมครับ
ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายที่ระยองช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ก็จะมีหลวงพ่อสมนึกถาวโรพระเกจิดังในพื้นที่มาเข้าร่วมด้วย
คือชาวบ้านเขาที่เขามาเนี่ยเขามีงานอะไรเป็นพิธีปลุกนายเสกสรรสุขพิมายพี่เบิร์ต
ฮะปลุกเสก ถูกต้องฮะพระขุนแผนรุ่นวัดแตกครับ
ดอมไม่ต้องใช้ พระขุนแผนผมยืนยันคุณผู้ชมว่าดอมไม่ต้องใช้ เออค่ะ
ทำไมฮะ เออน่าพี่พี่ว่าไม่ต้องใช้
หมายถึงให้คนรักคน หลง ผู้ใหญ่ อุปถัมภ์อะไรแบบนี้คนรักคนชอบเออ
จุดเด่นคือสีสันฉูดฉาดสะดุดตาทั้งสีเขียวเหลืองแดงเลยครับ
ต่างจากพระขุนแผนที่เคยพบเห็นทั่วไปอันนี้เป็นรุ่นวัดแตกนะ
มวลสารต่างที่บรรจุไว้ก็มาจากพระเกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออกครับ
มีเกษาหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่มีสีพึ่งหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง
จุดประสงค์ของการจัดสร้างพระขุนแผนรุ่นวัดแต่ก็เพื่อสมทบปัจจัย
สมทบเพื่อสร้างศาลาสามพระองค์คือหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองและหลวงพ่อนาค
ครับนี่คุณผู้ชมสีสันชุดฉาดแบบนี้เลย
ไปนครพนมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเข้าไปนะครับ
แก้บนฮะแก้บนเขาเรียกว่าแห่ผ้าห่มกันนะครับที่องค์พระธาตุพนมครับ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
แล้วครับไปกับนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ไปร่วมพิธีถวายเครื่องบวงสวงนะครับ
พานบายสีพญานาคแล้วก็ห่มผ้าสีแดงรอบองค์พระธาตุพนม
ถวายเป็นพุทธบูชานะครับต่อพระอุรังคธาตุ
ก็คือกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้านะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็บูชาองค์พญานาคทั้งเจ็ดองค์ที่ดูแลองค์พระธาตุตามตำนาน
ในช่วงพิธีนะครับก็มีเมฆฝนก่อตัวแล้วก็มีละอองฝนโปรยปลายลงมา
เหมือนเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประพรมในพิธีนี้
เสร็จพิธีคุณผู้ชมครับเมฆฝนหายไปเฉยเลย
คุณสุริยะครับบอกว่าท่านศรัทธานะครับองค์พระธาตุพนมอย่างมาก
หลังจากแต่งงานนะครับยังไม่มีลูกเคยมากราบขอนะครับ
ก็จนมีลูกชายมีลูกชายนะครับก็นะครับเชื่อว่าเป็นลูกพระธาตุพนม
ก็มีนิสัยเรียบร้อยนะครับศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ
ก่อนเลือกตั้งก็บนว่าให้ประสบความสำเร็จทางการเมือง
ได้เป็นรัฐมนตรีสมปรารถนาก็มาทำบุญแก้บนกันครับ